คุณผู้ชมครับภาพวาดของฮีโร่ถ้ำหลวง
โดยการรังสรรค์ของศิลปินชาวจังหวัดเชียงราย
สมบูรณ์แบบแล้วนะครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะนำไปติดตั้งไว้ในสาราที่ตอนนี้ก็ออกแบบ
เรียบร้อยแล้วกำลังจะก่อสร้างเช่นกัน

ภาพร่างแบบศาลาล้านนาประยุกต์ ภาพวาดฮีโร่ถ้ำหลวงและอนุสาวรีย์จ่าแซม
ที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ กลายเป็นภาพสะท้อนการร่วมมือร่วมใจ
ของเหล่าบรรดาศิลปินชาวจังหวัดเชียงรายกว่า สามร้อย ชีวิต ที่แสดงออกผ่านความคิดลวดลายปลายพู่กัน เพื่อส่งต่อในจุดหมายเดียวกันนั่นก็คือ ความช่วยเหลือนี้ต้องไม่สูญ
และต้องจารึกเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป
ไฮไลท์งานศิลปะที่สำคัญนอกจากภาพวาดเหล่าฮีโร่ถ้ำหลวง
ที่ใช้ชื่อว่ามิตรภาพไร้พรมแดนแล้ว
สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงคือตัวอาคารที่จัดแสดงงานศิลปะอันทรงคุณค่านี้
โดยอาจารย์สมลักษณ์ปันติบุญ ศิลปินชาวจังหวัดเชียงรายเป็นผู้ที่อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์
ขอให้เข้ามาร่วมออกแบบอาคารหลังนี้ ซึ่งแบบแปลนต่างๆมีความพร้อม
ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อนุญาต และจากนี้จะเริ่มเดินหน้าทันที
ความน่าสนใจในการออกแบบจะเป็นศาลาแนวล้านนาประยุกต์ที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นป่าและภูเขาโดยรอบ
เน้นไปที่การใช้ไม้เก่าเนื้อแข็งเป็นวัสดุหลัก ตั้งอยู่ท่ามกลางอากาศของธรรมชาติ
ช่วยให้สามารถสัมผัสถึงกลิ่นอายของป่าเขา เน้นโทนสีที่สื่อถึงความเศร้า ต่อการระลึกถึงผู้ที่จาก
ไป ความกว้างสิบ

สารา ที่จะ
วางตั้งเอ่อ
อนุสาวรีย์ของ คุณแซมใช่ไหม
จ่าแซมแล้วก็ภาพเขียน

นะ เอาจะไปเอาไปใส่
ในศาลา ศาลาก็จะมี
ห้องน้ำสัก ยี่สิบ
ห้องให้มันสะดวกสบายพอสมควร ศาลา
กว้างนะครับกว้างมากเลยครับแล้วก็
จะมีสองซด คล้ายๆของทางเหนือ

บายลม อารมณ์เราอยาก
จะให้มันเป็นอารมณ์ที่กลมกลืน
อาจจะมีความเศร้านิดเพราะว่า
เรื่องผจญภัยแล้วก็เรื่องการต่อสู้เนาะ
มาเป็นเรื่องของมนุษยธรรม
เนี่ยนะ เราจะไม่ให้มันจะ
ให้มันโดดเกินไป นอกจาก
ตัวอาคารที่มีความลงตัวต่อการออกแบบแล้ว ภูมิสถาป
ยกรรมโดยรอบก็มีความน่าสนใจเช่นกั
เพราะบริเวณด้านหน้าศาลาจะมีอนุส
วรีจ่าแซม ตั้งตระหง่านโดดเด่น
เวณฐานล่างจะเป็นงานประติมากรรมรูปหมูป่าทั้ง
สิบสามตัวเพื่อระลึกถึงการจากไป
ของจ่าแซมในการทำความดีช่วย สิบสาม
ชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน การจัดส
ศาลาแสดงงานศิลปะและอนุสาวรีย์จ่าแซ
ม มีกำหนดจัดสร้างได้ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ใช้
ยะเวลาจัดสร้างร่วมสี่เดือนจนกว่าจะแล้วเสร็จ
ส่วนภาพวาดมิตรภาพไร้พรมแดน คืบหน้าไปกว่าร้อยละ แปดสิบห้า โดยไม่กี่วันข้างหน้านี้ผลงานจะเริ่มเสร็จสมบูรณ์ นับเป็นการร่วมมือร่วมใจของบรรดาศิลปินในจังหวัดเชียงรายที่น่ายกย่อง สู่จุดหมายสำคัญที่ว่า
การช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตติดถ้ำนี้ต้องไม่สูญเปล่า แต่จะจารึกถึงความดีและการร่วมมือร่วมใจกันครั้งนี้ตลอดไป
กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน